ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงนะคะ
ก็ออกมาขอบคุณทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็จิตอาสา
ที่ร่วมด้วยช่วยกันร่วมแรงร่วมใจ
ในการช่วยกันในช่วงเวลา
ของการที่จะให้ประชาชนเข้าไป

แต่ว่ายังคงย้ำนะคะว่าจะมีการดูแลความปลอดภัยรอบท้องสนามหลวงอย่างเข้มงวดเหมือนเดิมค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดของกทมเองก็เอารถน้ำหลายคันมาเริ่มฉีดน้ำทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบแล้ว
เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดกรุงเทพมหานครพร้อมรถน้ำหลายคันนะคะ
ลงมือทำความสะอาดพื้นที่รอบท้องสนามหลวง
หลังสำนักพระราชวังปิดการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
โดยบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าก็มีประชาชนสัญจรไปมาค่อนข้างน้อยค่ะ
แต่ยังมีเจ้าหน้าที่ยืนดูแลความเรียบร้อยตามจุดแล้วก็เต็นต์ต่างที่ยังไม่ได้รื้อถอน
ส่วนพื้นที่ด้านในสนามหลวงยังคงปิดการจราจร
ห้ามรถที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าออก
ห้ามประชาชนทั่วไปเข้าด้านใน
โดยทหารได้ส่งมอบพื้นที่ทั้งหมดให้ตำรวจดูแล
เพื่อจะได้จัดเตรียมความพร้อมในการจัดงาน
พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพต่อไป
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ออกมาขอบคุณเจ้าหน้าที่และจิตอาสาทุกคน
คอยดูแลและช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ตลอดระยะเวลาที่สำนักพระราชวังเปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พลเอกประวิทย้ำนะคะว่าจะยังดูแลความปลอดภัยพื้นที่รอบสนามหลวงอย่างเข้มงวดต่อไป
รวมถึงดูแลความปลอดภัยของบุคคลสำคัญ
ที่จะมาร่วมในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพอย่างเต็มที่ค่ะ